ดูกรณีที่คนร้ายใช้อาวุธปืนเนี่ยนะคะยิงถล่มรถของกำนันตำบลป.
อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายกันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ภรรยาแล้วก็ลูกสาววัยห้าขวบเสียชีวิตที่จุดเกิดเหตุ
ส่วนตัวกำนันแล้วก็ลูกชายวัยสามขวบรอดแต่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ถามเรื่องนี้ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ภาวะกัน
ก็เลยทำให้ในอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
ก็เลยต้องขอกำลังทั้งตำรวจทั้งทหาร
มาช่วยดูแลความปลอดภัยให้กับคนในพื้นที่
แล้วก็รวมถึงสกัดจับยาเสพติดด้วย
ส่วนวันนี้ค่ะญาติได้นำศพของนางไหมเยีย
เป็นภรรยาของกำนันทวีศักดิ์เนี่ยนะคะ
ไปฝังตามประเพณีชนเผ่ามงค์
ท่ามกลางความอาลัยของญาติญาติแล้วก็เพื่อน
ที่มาร่วมส่ง นางหมายเยียเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ญาติพี่น้องร่วมนำศพนางหมายเยีย
วงนภาภัยศาลซึ่งเป็นภรรยานายทวีศักดิ์ยอดมณีบังพฤษ
เป็นกำนันตำบลปอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
เคลื่อนออกจากหมู่บ้านบ้านห้วยหาน
ทำพิธีฝังศพตามประเพณีชาวมงค์
โดยก่อนเคลื่อนศพค่ะได้มีพิธีเป่าแคนตีกลองเพื่อส่งวิญญาณ
แล้วก็มีการเปิดฝาโลงเพื่อให้ญาติญาติ
ได้มาดูหน้านางหมายเยียเป็นครั้งสุดท้าย
บรรยากาศแน่นอนนะคะว่าโศกเศร้า
แล้วก็ญาติญาติหลายคนก็ยังทำใจไม่ได้เนี่ยนะคะ
จากนั้นได้เคลื่อนศพโดยรถกระบะไปยังสวนยางพารา
บ้านรักแผ่นดินตะบนตับเต่าอำเภอเทิง
จุดนี้เป็นจุดเดียวกับที่ฝังศพน้อง
อายุห้าขวบซึ่งเป็นลูกสาวของนางไหมเยียก่อนหน้านี้ค่ะ
พิธีฝังศพวันนี้เนี่ยกำนันทวีศักดิ์
กำนันตะบนปไม่ได้มาร่วมด้วยนะ
เนื่องจากว่ายังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
มหาราชนครเชียงใหม่หรือว่าโรงพยาบาลสวนดอกนะคะ
ด้านนายคำรณศรีโพในอำเภอเวียงแก่น
ก็เดินทางมาร่วมทำงานศพด้วยเนี่ยนะคะ
พร้อมกับตัวแทนข้าราชการในพื้นที่โดยบอกว่า
ตอนนี้ได้รับการอนุมัติงบประมาณอย่างเร่งด่วน
เพื่อจัดซื้อกล้องวงจรปิด๑๕๐ตัว
ติดตั้งในเขตพื้นที่อำเภอเวียงแก่น

ยังมีการขอกำลังเสริมเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทั้งทหารแล้วก็ฝ่ายปกครอง
เข้าไปดูแลความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์อุกอาจแบบนี้
ประชาชนชาวบ้านในระแวกนั้นเขาบอกว่า
เขาก็กังวลนะว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดซ้ำรอยได้
ก็เลยมีการเข้มงวดเรื่องของการตั้งจุดตรวจจุดสกัด
โดยเฉพาะขบวนการลำเลียงยาเสพติดอันนี้ต้องเข้มงวดเลยนะคะ
เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้นำชุมชนค่ะ
ส่วนขวัญและกำลังใจตอนนี้เราก็ได้เจ้าหน้าที่มาเพิ่มจุดประจำ
แล้วก็ชรบหมู่บ้านที่อยู่เวรกันกลางคืนนะครับ
เพื่อสร้างความมั่นใจ แล้วก็มีสายตรวจพิเศษ ซึ่งจะประกอบไปด้วยตำรวจทหารปกครองอสเนี่ยเข้ามาร่วม
เพื่อไป ไปเยี่ยมเขาให้กำลังใจเขาว่า หนึ่งให้เขามั่นใจว่าเขามีความปลอดภัยในชีวิตครับ
จากนี้นะคะในอำเภอเวียงแก่นยังบอกด้วยนะว่าการดำเนินคดี
ตำรวจได้ลงพื้นที่หาหลักฐานแล้วก็สอบปากคำพยานเพิ่มเติม
ซึ่งน่าจะมีความชัดเจนเร็วนี้แหละ
ส่วนในส่วนของทางอำเภอก็ได้ส่งมอบปืนลูกซองทั้งหมด สามร้อยสิบห้า กระบอก
ให้ทางการไปตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ครบแล้วนะคะ
ตอนนี้รอผลตรวจที่ชัดเจนอีกครั้ง
ขณะที่ชุดคลี่คลายคดียังไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้ง
แต่แน่นอนว่ายังคงมุ่งปมสังหารประเด็นเดิมเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดล็อตใหญ่สองล็อตสองคดี
ซึ่งผู้ต้องหาคนในพื้นที่ ผู้ต้องหาเป็นคนในพื้นที่
จึงต้องประสานกับหน่วยงานด้านการปรับรามยาเสพติดแล้วก็ฝ่ายมั่นคง
ร่วมติดตามจับกลุ่มคนร้ายที่อาจจะหลบซ่อนตัวอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนไทยลาวด้านจังหวัดเชียงรายค่ะ
ก็หวังว่าคดีนี้จะจับกลุ่มคนร้ายได้เร็วนะ
เพราะว่าเป็นคดีที่สะเทินขวัญแล้วก็อุกอาจจริง
ตอนนี้ก็รอผลนะคะจากการนำปืนทั้งสามร้อยสิบห้ากระบอกในพื้นที่ใกล้เคียง
ที่เขามอบให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเอาไว้ปกป้องคนที่อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง

กระสุนที่เขาเก็บได้ในพื้นที่เกิดเหตุมันไปตรงกับกระบอกไหน